เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้เพิ่งเจอกันเนี่ยนะฮะ ความจริงไปเจอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็แจ้งเหตุกันนะครับ ค่ะ
ฆ่ายัดถังนะฮะไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีฆ่ายัดกล่อง ใช่ค่ะ
นี่ฆ่ายัดถังเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ ไปเจอกันเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้าเกือบจะเที่ยงคืนละ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นเมื่อคืนนี้สพเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐาน ไปกับทีมแพทย์ไปกับกู้ภัยด้วย
หลังจากชาวบ้านเนี่ยแจ้งมาว่าเจอถังขยะซึ่งมันส่งกลิ่นเหม็น
นี่ฮะถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าบริเวณชายเขาชะโอย
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวช

พอมาตรวจสอบนี่ฮะต้องตัดออกอย่างนี้นะครับ
กลิ่นนี่เหม็นเลยเป็นพงหญ้ารกอยู่ข้างทางเลย
ติดถนนสายสามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรีชัยนาทห่างจากถนนใหญ่สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ถังพลาสติกสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตร มีลักษณะเป็นหูหิ้วเหล็ก
ตัวถังเนี่ยสูงประมาณ๑๒๐เซนติเมตรกว้างหกสิบเซนติเมตร
ไม่มีฝาปิดนะฮะด้านบนไม่มีฝาปิด
แต่มีดินที่เป็นดินลักษณะปุ๋ยอินซีกับปุ๋ยมะพร้าวเนี่ย
อัดปิดปากถังแทนเอาไว้ เหมือนมีอะไรข้างใน
แล้วก็อัดด้วยดินที่เป็นดินปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวกับปุ๋ยอินทรีย์
พอเปิดออกดูเนี่ยครับทุกผู้ชมครับที่ว่าส่งกลิ่นเหม็นเหม็นเน่าเลยเนี่ย
มีศพจริงนะฮะค่ะมีศพยัดอยู่ในถังนะครับ
เป็นผู้หญิง เมื่อคืนนี้ตรวจสอบเนี่ยยังไม่ทราบชื่อยังไม่ทราบอายุ
รู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้ คือเน่าเฟะแล้วอะนะ
ใส่เสื้อคอกลมสีเทานุ่งกางเกงขาสั้นลายสก๊อตสีน้ำเงินขาว
ที่ร่างของศพเนี่ยนะมีเชือกผูกอยู่ที่คอจนถึงข้อเท้า
เหมือนกับผูกรั้งกันไว้รัดจนให้ตัวงอนะครับ
แล้วก็ใช้ผ้าห่มสีขาวกับผ้าห่มลายสีส้ม ห่อร่างมัดเอาไว้ด้วยเชือกฟางสีขาว
แล้วยัดใส่ถัง แล้วเอาก้อนหินใส่ทับด้วยคงเพื่อถ่วงนะฮะ
แล้วใช้ดินปุ๋ยเนี่ยอัดปากถัง ก่อนจะเอามาทิ้งที่จุดเกิดเหตุ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วนะครับจากสภาพศพเมื่อคืน
น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าวัน เบื้องต้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ ค่ะ
คนที่มาเจอถังคนแรกเป็นชาวบ้านในพื้นที่ชื่อนายบัญชาอินทนะ
อายุสี่สิบสองปีนะครับท่านผู้ชมครับ คือคุณบัญชาเนี่ยบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้สักแปดโมงเช้า จะไปหาปลา
ซึ่งจะไปหาปลาเนี่ยต้องผ่านตรงนี้ก่อน
บริเวณป่าย่ารกแถวชายเขาชะโอย เดินมาเจอถังขยะสีน้ำเงิน
ตอนแรกเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้สนใจคิดว่าเอากระถังขยะธรรมดา
จนทุ่มครึ่งตอนนี้เริ่มเอกใจ
เพราะจำได้ว่าเออเพิ่งมีคดีฆ่ายัดกล่องเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
เออหรือเมื่อเช้าเราเจอถังแบบแหม่มันดูกลิ่นเหม็น
โทรศัพท์ไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะครับ
ผู้ใหญ่ทีสัจจะวงรัฐหมู่สิบตะบนเขาพระนี่ฮะ
บอกพอได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็รีบเดินทางมาดู
มาถึงเจอถังเนี่ยตอนที่เจอมีรอยแตกมีกลิ่นเหม็น
เหม็นแบบบรรยายไม่ถูกจนแทบไม่ต้องบรรยาย
มันเหม็นมาก ค่อยค่อยเปิดถังดูเนี่ยข้างในเนี่ย
เห็นเป็นผ้าห่มเหมือนห่ออะไรอยู่แล้วมีเชือกฟางมัดที่ผ้าห่มด้วย
ตัดสินใจลองเคลียร์ในผ้าห่มดูเห็นเป็นเหมือนขาของคน
ค่ะ ก็ไม่กล้าเปิดออกดูต่อแล้วก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยให้มาตรวจสอบ
นี่ฮะตำรวจมาตรวจสอบก็เจอศพอยู่ด้านในจริงนะครับศพมนุษย์
ซึ่งในถังเนี่ยมันมีพิรุษอยู่หลายอย่างนะครับ
อย่างแรกก็คือเออถังขยะไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้
มันเป็นจุดห่างไกลผู้คนเหลือเกินไม่ใช่จุดทิ้งขยะ
แล้วบริเวณปากถังเนี่ยมันมันมาเจอสิ่งที่ไม่ควรจะทิ้งอะ
อยู่ในถังขยะดินปลูกต้นไม้อย่างเงี้ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จะมาทิ้งมายัดในถัง มีก้อนซีเมนแตกสามสี่ก้อนอัดข้างบนอีก
ดึงต้นไม้เอามาวางพาดถังบังตา
แต่ตำรวจเมื่อคืนนี้ที่ตรวจสอบยังไม่รู้เป็นใครนะครับ
ก็ต้องเร่งตรวจสอบเบื้องต้นก็ต้องไปควานหาจากเรื่องของการแจ้งบุคคลศูนย์หายก่อน
หรือว่าสืบหาเรื่องของคดีทำร้าย แล้วเอาศพมาทิ้งอำพลางอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนศพที่เจอส่งไปตรวจที่สถาบันนิติเวศตามขั้นตอนก่อนนะครับ
แต่สภาพเบื้องต้นก็เน่าเฟะมากเดี๋ยวต้องหาร่องรอยที่แน่ชัดว่าถูกทำร้าย
แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคืออะไร แต่ที่แน่ๆมีเชือกมัดรั้งเอาไว้
การแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพอะค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลอยู่ริมถนนด้านในเป็นป่ารกมี
บ่อน้ำธรรมชาติอยู่ด้านในสองฝั่ง วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กั้นอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ ครับ
รอบรัศมีที่พบศพร้อยเมตรนะคะกั้นล้อมเอาไว้ ก็กันคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสุพรรณบุรียังเก็บรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ ครับ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ทีสัจวงรัฐผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลเขาพระ
คือผู้ใหญ่บอกว่าลูกบ้านแจ้งผู้ใหญ่ ช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวาน
ว่าถังขยะอันนี้มันเหม็นมากเลย ไปตรวจสอบช่วงเกือบเกือบสามทุ่ม
ถังมันเป็นลักษณะสีน้ำเงินเหมือนถังขยะอะค่ะมีรอยแตกข้างๆถังด้วย
มีหูหิ้วสี่ด้าน เป็นหูหิ้วเหล็กนะคะครับ
สูงประมาณสักร้อยยี่สิบเซนติเมตรกว้างหกสิบเซนติเมตร ด้านบนไม่ได้มีฝาปิด
เหมือนกับถังที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอะค่ะ ทีเนี้ยค่ะผู้ใหญ่บอกว่า
รู้เลยว่ามันไม่ปกติแล้ว มันน่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่ในถัง
กลิ่นมันเหม็นมากเลยประสานทางกู้ภัยมาช่วย
ทีนี้พอไปดูในถังมันมีดินปุ๋ยอินซีและปุ๋ยมะพร้าวปิดปากถังอยู่
เจอผ้าห่ม เจอเชือกปอแก้วมัดที่ผ้าห่ม
แต่ภายในผ้าห่มนี่แหละค่ะขาคนโผล่ออกมาไงค่ะ
อืมสภาพเหมือนกับนอนคุดคู้ครับศีรษะทิ่มอยู่ที่ก้นถัง
จากการสันนิษฐานของผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน่าจะไปฆ่าจากที่อื่น
ห่อศพมาจากที่อื่นเพราะมันไปเจออันนี้ค่ะ
เป็นรอยล้อรถกระบะห่างจากจุดที่พบถังเนี่ย
สักไม่เท่าไหร่สองวาได้มั้งครับแล้วมันมีรอยบนพื้นดินเหมือนกับการลากถัง
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนอาจจะจับศพมัดแขนมัดขา
แล้วก็เอาถังแบบสวมลงไปแล้วก็พลิกถังขึ้นนะคะ

แล้วก็เอาดินเอาอิดคอนกรีตเอาปุ๋ยมะพร้าวปิดทับ
เชื่อว่าคนร้ายอาจจะกลัวมีคนสังเกตเห็นถังนะคะ
ก็เลยมาผลักถังลง แล้วก็มีรอยดินกระเด็นออกจากตัวถัง
คาดว่าคนที่ก่อเหตุต้องไม่ต่ำกว่าสองคน

ผู้ใหญ่บอกว่าหลายคนที่ตั้งข้อสงสัยว่า

เพราะในถังมันมีดินสำเร็จรูปวัสดุปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ

ตัดประเด็นบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่ไปได้เลย
พื้นที่หมู่สิบพื้นที่หมู่สองเนี่ยตัดออกไปเลย
เพราะว่าผู้ประกอบอาชีพปลูกต้นไม้
ไม่ใช้ปุ๋ยดินสำเร็จอย่างที่ตรวจพบที่ถังนี้ค่ะ
ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นคนที่น่าจะมีความรู้พอสมควร
นอกจากนี้ในส่วนของถังขยะที่ตรวจพบในพื้นที่

มีถังขยะลักษณะที่มันคล้าย

ในเขตเทศบาลตำบลเดิมบางนำบวช
ห่างจากจุดที่พบศพสามกิโลเนี่ยค่ะทางเนี้ย

ห่างจากจุดที่พบศพสักสามกิโลได้
ส่วนสภาพศพที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเป็นศพผู้หญิงค่ะ
อายุประมาณห้าสิบปีรูปร่างทวมผมขาว
แต่งกายด้วยเสื้อยืดสีเทาไม่ใส่ชุดชั้นใน

มียางรัดผมอยู่ที่ข้อมือด้านซ้าย
ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าห่มสองชั้น
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ
แต่ว่าในพื้นที่ไม่ได้มีรายงานบุคคลศูนย์หายอะไรเลย
บัญชาอายุสี่สิบสองปีคนนี้แหละค่ะ

บัญชาเล่าว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้กำลังไปหาปลา
บ่ออยู่ใกล้กับถังอันนี้เลยห่างกันแค่ร้อยเมตร
จังหวะเดินผ่านชายเขาเห็นถังขยะสีน้ำเงิน
แต่กลิ่นมันแรงมากเดินไปเล่าให้ภรรยาฟัง
หลังจากที่ภรรยากำลังเอาข้าวมาให้กิน
พอภรรยารู้บอกกลัว ขอกลับเข้าบ้านก่อน
นี่นะคะเมื่อวานที่ภรรยาเดินกลับมาที่รถจักรยานยนต์
สตาร์ทรถกลับบ้านกันนะคะเพราะว่ากลัวนะ
กลัวว่ามันมีอะไรแปลกรถสตาร์ทไม่ติดนะคะ

ภรรยาก็เรียกให้เขามาสตาร์ทแล้วก็พูดในใจว่าถ้า
ถ้าในถังเป็นศพ ขอให้รถสตาร์ทติด
ติดไหมฮะ อุ้ย ติดเลยเหรอ ติด ติดเลย ทั้งคู่เลยยิ่งรู้สึกว่า
ถังนี้ที่มันมีกลิ่นโชยมันไม่ปกติแล้วสังหรณ์ใจแปลก
ก็เลยกลับเข้าไปบ้านแล้วก็ไปที่บ่อปลากันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พูดในใจอีกนะว่า เอาให้ชัวร์ซิอันนี้คือนึกในใจนะ ครับ
ถ้าในถังเป็นศพจริง ขอเจอปลาตัวใหญ่ๆสักตัว

จับปลาช่อนตัวเบลเลอร์ได้หนึ่งตัว

เนี่ยค่ะก็เลยแบบอ้าวกลับบ้านเลยทีนี้

ฟังเสียงนายบัญชาคนที่พบถังเป็นคนแรกนะคะ
เหมือนลำพึงลำพันในใจว่าถ้าในถังเป็นศพจริง
ขอให้พี่เดินมาก็สตาร์ททีเดียวติด
หมายถึงผมอะ ก็ผมก็สตาร์ทติด ทีเดียวเลย
ใช่ครับ แต่ก็ยังคิดอยู่อย่างที่พี่บอก
ใช่ก็ยังคิดอยู่ว่ามันใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ก็ชั่งน้ำหนักดูอะไรอย่างนี้
พอมารู้ว่าเป็นศพนี่คือช็อกเลย ใช่

แล้วก็เชื่อว่าเหมือนเขาจะมาสื่อให้พี่ช่วยไหม
ประมาณนั้นครับก็ผมยังผมก็ระหว่างที่
เมียผมเอาข้าวมาให้กินอะไรเสร็จสตาร์ทรถกลับไปแล้ว
ก็ผมก็ไปหาปลาต่อคือ ก็ยังพูดเลยบอกว่า
ก็เหมือนพูดเหมือนเมียคือเรา บอกบอกในใจ ว่า
อะถ้าเป็นศพจริงนะมาช่วยกันหาปลาให้ได้ปลาตัวใหญ่สักตัวหนึ่งอะ
ก็ ได้ตัวหนึ่ง ได้ไหม
นี่ค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ด้วยความที่ไม่รู้ว่าในถังมันมีอะไรก็พยายามจะคิดไปต่างนานา
อ้าวถ้ามีศพจริงขอให้รถสตาร์ทติดอ้าวรถสตาร์ทติดเฉยเลย
ถ้าในถังเป็นศพจริงขอให้จับปลาได้อ้าวจับปลาได้เฉยเลย
บัญชาก็เลยบอกว่าพอรู้ว่าในถังมีศพตกใจมากนะคะ
วันนี้ก็เลยไปทำบุญเชื่อว่าผู้ตายคงอยากจะให้เขาช่วยอยากจะให้เจอศพ
ในบัญชาก็เลยลองสตาร์ทรถจักรยานยนต์ที่เล่าให้ฟังอะค่ะ
เนี่ยคันนี้ให้ทีมข่าวของเราได้ดูอะค่ะที่บอกว่าเมื่อคืนมันสตาร์ทไม่ติดอะเนาะ
แต่พอนึกในใจว่าถ้าในถังเป็นศพจริงขอให้สตาร์ทติดก็เนี่ยจักรยานยนต์คันนี้นี่แหละ
จนถึงตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยนายบัญชาบอกนะคะ
ทีนี้ขอสรุปเรื่องของห่วงเวลาของคดีนี้ก่อนนะคะ
พบถังสีฟ้าอันนี้ตอนทุ่มครึ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไปถึงถังสามทุ่ม
ตำรวจเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ห้าทุ่มกว่า
ถึงรู้ว่าในถังสีฟ้ามีศพอยู่ค่ะ
ครับ แน่นอนว่าก็ต้องแกะรอยต่อนะฮะ ค่ะ
ว่าศพนี้เนี่ยเธอคือใคร
แล้วใครเนี่ยจับเธอฆ่ายัดถังเอามาทิ้งแบบนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็แกะรอยสืบจากถังขยะที่เจอนี่ก่อน
แบบที่มีหูเหล็กสี่ด้านที่ถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยนะฮะ
แล้วศพยัดเอาไว้เนี่ยถ้าในพื้นที่นะ
สุพรรณบุรีนะครับเดิมบางนางบวชนะฮะ
เขตเทศบาลเดิมบางนางบวชมีถังที่มีลักษณะใกล้เคียงกันอยู่หลายจุด
เดิมทีทางเทศบาลจัดหาถังขยะลักษณะแบบนี้ให้ชาวบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งถังนะ
นี่ไงก็เลยเนี่ยที่รถวิ่งผ่านก็อยู่หน้าบ้านแบบนี้
จะเห็นตามรายทางเลย ค่ะ หนึ่งบ้านหนึ่งถัง
แล้วเขาจะมาเก็บค่าขยะรายปีปีละสองร้อยสี่สิบคุณก็เอาขยะที่บ้านมาใส่ถังเอาไว้อย่างนี้
ถ้าเป็นร้านค้าก็จะมีลักษณะการเพิ่มค่าเก็บขยะเป็นจุดๆเป็นร้านๆไป
จากการขับรถสำรวจถนนเส้นหลักนะครับพบว่าเป็นถังขยะหูเหล็กลักษณะใกล้เคียงกัน
แต่จะเป็นถังใหม่สีสดมีตราสัญลักษณ์นะครับตัวอักษรสีขาวระบุว่าเป็นของเทศบาลอย่างชัดเจน
เขาจะมีถังของเทศบาลเนี่ยบรรจุมีตาสัญลักษณ์เอาไว้อย่างชัดเจน
ขณะเดียวกันที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ สำรวจทางเลี่ยงเมืองนะ
ถังขยะจะมีลักษณะค่อนข้างเก่าแล้วก็ซีดหน่อย มันจะดูใกล้เคียงกับถังที่เจอ มีศพยัดมากกว่า

ที่ว่าหนึ่งบ้านหนึ่งถังเนี่ยอันนี้เขาจะใหม่กว่า อ่านะฮะถ้าไปตามทางเลี่ยงเมืองเนี่ย
ถังจะซีดใกล้กับสีที่เจอใน ถังที่เจอศพมากกว่าแต่ว่าถังในจุดนี้ไม่มีตราสัญลักษณ์ของทางเทศบาล
สรุปคือถังในเขตเทศบาลเนี่ยเป็นถังใหม่ส่วนเลี่ยงเมืองเป็นถังเก่า
ถ้าคนร้ายจะเอาถังมาใส่ศพน่าจะยกมาจากเส้นเลี่ยงเมืองที่เป็นขังเก่ามากกว่า
นี่นะฮะ กล้องวงจรปิดมีไหมจุดไหนอย่างไรตำรวจชุดสืบสวนกำลังเร่งตรวจสอบนะครับ
หลังทราบเบาะแสจากชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เป็นแม่ค้านะอยู่แถวพื้นที่เกิดเหตุ
บอกว่าเห็นรถกระบะสีบรอนเงินต้องสงสัย บรรทุกถังแบบนี้ที่กระบะหลังแล้วขับเข้าไปในทางรกร้าง
อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เจอถัง เราไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ
อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เจอถังนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เช้าเจ็ดกุมภาพันธ์ ค่ะ
เมื่อวานเจอนี่คือสิบสามกุมภานะ ช่วงค่ำๆนี่คือเช้าเจ็ดกุมภานะครับ
มีรถต้องสงสัยขับผ่านไปในพงหญ้าร้าง ตรงนู้นนะฮะ จุดที่เจอศพ แต่มันไกลอะใช่ไม่ใช่เราก็ไม่แน่ใจ

ชาวบ้านบอกเคยเห็นรถกระบะแล้วบรรทุกถังขยะขับผ่านเข้าไปซึ่งจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ตำรวจบอกว่าได้หลักฐานหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังฟันทงไม่ได้นะฮะต้องขยายผลไปหากล้องตรงมุมอื่นต่อ
พยานที่ให้เบาะแสยืนยันว่าเห็นรถกระบะสีบรอนบรรทุกถังขยะสีฟ้าลักษณะถังนอนขวาง
ขับเข้าไปในพื้นที่ที่เจอถังและเจอศพจริงๆสิ่งที่ทำให้ต้องหันไปมองในวันนั้นแล้วจำได้เนี่ยคือรถเนี่ยขับวนไปวนมาอย่างผิดสังเกต
แล้วก็หายเข้าไปในจุดที่เจอถังที่ทิ้งเอาไว้แล้วถึงขับออกมา คือถ้ารวมเวลาที่เข้าไปแล้วขับออกมาที่หายไปเนี่ยก็หลายชั่วโมงอยู่
แต่ตอนขาออกเนี่ยไม่ทันสังเกต ว่ายังมีถังออกมาด้วยหรือเปล่ากระบะคันนั้น ค่ะ
ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบมานั่งดูเวลาอยู่รถมันเลี้ยวเข้าไป แล้วก็มีถังถังสีน้ำเงินมานอนไป แล้วก็ไปจอดมุมโน้นเราก็เอ๊ะเข้าไปทำอะไร
แล้วเราก็ดูอยู่ ดูอยู่แล้วก็เลี้ยวเรามาจอดตรงต้นไม้ตายต้นนั้นน่ะต้น

แบบเลี้ยงหลังอะ
วันนี้ตำรวจที่สุพรรณบุรีก็ประชุมความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีกันนะฮะ
นี่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ
กำลังจะเร่งสืบสวนหาข้อมูลหาเบาะแสต่างๆก็ต้องแกะรอยไปนะตั้งแต่เรื่องของผ้าห่มที่เอามาห่ม จะไปมีตรงไหนยังไง ค่ะ
ที่ใกล้เคียงบ้างเรื่องของถังขยะที่เจอ
จะไปใกล้เคียงกับจุดไหนกระสอบปุ๋ยที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
หรือว่าเชือกนะ หรือว่าเรื่องของเสื้อผ้า
ที่สวมใส่อยู่ของศพเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องเอาไปตรวจสอบต่อนะฮะ
ทีนี้ค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมอีกนิดนึง
และตรงนี้สำคัญมากนะคะฟังดีเพราะว่าทางชุดสืบสวน
พิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าเบื้องต้นค่ะได้มีการตรวจพิสูจน์ฟันกราม
ฟันกรามของศพนี้ ผู้ตายฟันกรามหัก
แล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือของศพมันไปตรงกับข้อมูลทะเบียนราช
ของผู้หญิงคนนึงอายุหกสิบสองปีอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ใช่ สระบุรีนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบพิสูจน์ทราบตัวบุคคลนะคะ
คาดว่าน่าจะจริงอย่างที่ตั้งข้อสังเกตถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเลย โอ้โห
แต่ทำไมต้องฆ่ากันขนาดนี้ โหดเหี้ยมเหลือเกิน ใช่ นะคะ